แต่ว่าเป็นงานที่แบบเข้ามามากมายคือความฮอตไง

พรีเซนเตอร์มารุมพี่หนุ่มกัญชัยข่าวใส่ไข่ของเรา

พี่หนุ่มเป็นที่ไว้วางใจของเหล่าสินค้าและแบรนด์ต่าง

เห็นหน้าจอตอนนี้นะคะยังจิ๊บค่ะ
ลงไว้อีกเพียบเรียกว่าเป็นตับเลยค่ะนะคะ
เรียกว่าเห็นรับงานเยอะขนาดนี้นะคะ
พี่หนุ่มเนี่ยเขาเน้นย้ำมาเลยนะคะว่า

ผ่านการคิดแล้วก็ทดลองด้วยตัวเองแล้ว

ไปฟังคำตอบน่ารักจากพี่หนุ่มกัญชัย
ข่าวใส่ไข่สดใหม่ให้เยอะ
ยังหรอกพี่ไม่ใช่นายนพัฒน์

พี่บอกพี่แบบเป็นเยอะเยอะมากอะไรอย่างนี้

เพียงแต่ว่าพี่ขอโทษจริง
ที่แบบ มันมีความจำเป็น

ในมุมคุณพ่อที่มีต่อน้องมังยูค่ะ

ยิ่งน่ารักนะคะหลายคนก็บอกว่า

เหมือนกันหมดเลยค่ะเนี่ยเห็นไหมยิ้มยังเหมือนเลยอะ

ยิ่งมีคนทักคล้ายว่าตัวเองเหมือนเยอะมากจริงค่ะ
ซึ่งไม่ได้เหมือนแค่เรื่องหน้าอย่างเดียวนะคะ
นิสัยบางอย่างก็คล้ายพี่หนุ่มค่ะ

ไม่ค่อยแสดงอารมณ์สักเท่าไหร่พี่หนุ่มบอกว่า

ก็เลยมีความกังวลเหมือนกันนะคะกลัวคนจะไม่เข้าใจ
เพราะว่าด้วยความที่น้องมายูเป็นคนหน้านิ่ง

กลัวคนเขาแบบว่าเอ๊ะ ใช่ ใครจะยิ้มได้ตลอดเวลา
ฟังเรื่องนี้จากพี่หนุ่มกัญชัยหน่อยค่ะ

แต่เด็กก็ไม่ใช่ไงเด็กเขาแบบเวลา

เขาก็จะไม่เล่นเขาก็เฉยเขาประดิษฐ์ไม่เป็น

ซึ่งบางทีเราก็กลัวว่าบางคนอาจจะไม่รู้จักไม่เข้าใจ ใช่

แต่ว่าพี่เชื่อว่า
ก็ในบริบทก็ดีแล้วจะได้พูดไปแบบนี้

ใช่แต่ว่าน้องมายูน่ารักนะคะ
เวลาแบบว่าอย่างเมื่อสักครู่ที่เห็นภาพ

เข้ากับพี่นักแสดงได้ดีทุกคนเลยนะคะ